คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องขอความช่วยเหลือ
ถ้าหากว่าใครเห็นบุคคลปริศนาคนนี้เป็นผู้หญิง
อุ้มแมวจากเจ้าของที่เขาทั้งรักทั้งห่วงไปดื้อเลยครับ

จับภาพวินาทีที่มีผู้หญิงคนนี้ครับ
ตอนแรกยืนอยู่แถวโต๊ะที่แมวเขากำลังเล่นอยู่
เธอเข้าไปอุ้มแมวเอาไว้ตระกองกอดเสร็จปั๊บเดินออกจากร้านไปเลย
ไปที่มอเตอร์ไซค์สีชมพูหวานแหววจอดอยู่
เอาแมววางไว้ที่เบาะรถแล้วขี่รถออกไปเลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านข้าวต้มแห่งหนึ่ง
ที่บางบัวทองนนทบุรีตั้งแต่สามกันยายนแล้ว
ถ้าดูผิวเผินก็ไม่แปลกก็คนอุ้มแมวรักแมวก็พาแมวกลับบ้านหรือเปล่า
คุณแล้วเขาอุ้มไปเหมือนเป็นแมวเขานะ
นั่นแหละประเด็นคือเขาไม่ใช่เจ้าของแมวไงแล้วเอาแมวไปทำไม
เพราะเจ้าของแมวตัวจริงเนี่ยเอาคลิปมาโพสต์
ในกลุ่มข่าวคนไซน้อยนนทบุรีเพื่อตามหาเบาะแส
น้องแมวตัวนี้ที่เห็นในวงจรปิดสีเทาหน่อยชื่อน้องไทเกอร์

น้องไทเกอร์เนี่ยเป็นแมวเปอร์เซียผสมสกอตติชอายุ แปด เดือนครับ
สมาชิกในกลุ่มเองก็เข้ามาให้กำลังใจเจ้าของแมว
ภาพตอนที่เขายังอยู่กับแมวสุดที่รักครับ
คุณพงศธรอายุ สามสิบสอง ปีเจ้าของแมวไทเกอร์
บอกว่าปกติแล้วน้องไทเกอร์เนี่ยเขาไม่กลัวคนนะ
คือเขาจะคุ้นเคยกับคนแล้ววันที่เกิดเรื่อง
ปล่อยให้น้องไทเกอร์ก็วิ่งเล่นตามปกติ
ตื่นเช้ามาอุ้ยตาย ไทเกอร์หายไปหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ไปถามร้านข้าวต้มพนักงานที่ร้านเนี่ย
เขาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาอุ้มแมวไปก็เลยขอเปิดวงจรปิดดู
เห็นภาพชัดเจนด้านขวามือของหน้าจอนี่แหละครับ
เป็นผู้หญิงวัยกลางคนใส่เสื้อสีน้ำเงิน กางเกง สามส่วน สีดำอ่าแล้ว เขาก็ขับออกไปเลยใช
อุ้มน้องแมวไทเกอร์ไปเฉยเลย
มุ่งหน้าไปทางถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีครับ
เจ้าของน้องไทเกอร์บอกว่าไปแจ้งตำรวจแล้ว
แจ้งตำรวจสพบางบัวทองให้ช่วยตามหาน้องแมวสุดที่รัก
สุดรักสุดหวงหายไปแบบนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับครับ
และนอกจากนี้เอาหลักฐานวงจรปิดนี้มอบให้กับตำรวจด้วยครับ
อยากให้คนที่เอาแมวไปเนี่ยเอามาคืน
ตอนนี้คุณพงศธรเจ้าของแมวไม่เป็นอันกินอันนอน
ไม่มีกำลังใจมันจิตใจมันห่อเหี่ยวไปหมดเลยเป็นห่วงน้องมาก
ขอให้รีบเอามาคืนนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครมีเบาะแสประสานแจ้งได้
ที่โรงพักบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ